พระพุทธอิสระก็ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วย
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเกมประวิงเวลาของพระธรรมชโย
ทำให้หลายฝ่ายนั้นเสียหายแล้วก็เสียเวลา
ขณะที่รองผอสำนักพุทธนะคะเชื่อว่า
ดีเอสไอจะทำคดีนี้ด้วยความระมัดระวัง

แล้วก็มีผลกระทบต่อวงการพระพุทธศาสนาของไทยด้วย
นายชัยพลพงศรีดารองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

บอกว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ถ้าให้ประกันตัวก็สามารถกลับไปที่วัดพระธรรมกายได้ตามปกติ
แล้วก็ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ก็จะต้องดำเนินการฝากขัง
ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการฝากขังนั้น
ซึ่งการละสมณเพศนั้นนะคะจะทำให้พระธรรมชโยขาดจากความเป็นพระภิกษุสงฆ์ไปโดยปริยายค่ะ
นอกจากนี้นะคะรองผอสำนักพุทธบอกเพิ่มเติมด้วยว่า
เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนทั่วไป
เพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็มีผลกระทบต่อวงการพระพุทธศาสนาของไทยนะคะ
ด้านพระพุทธอิสระวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
เพราะท่าทีที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมา ถือว่าเป็นเกมการประวิงเวลาทำให้หลายภาคส่วนต้องได้รับความเสียหายแล้วก็เสียเวลา
เหมือนเมื่อครั้งคดีความปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คืออ้างว่ามีอาการอาพาธแล้วก็ไม่สามารถออกมามอบตัวได้
โดยไปขอหมายค้นจากศาลเพื่อเข้าไปตรวจค้นภายในวัดพระธรรมกายว่าพระธรรมชโยยังอยู่ภายในวัดหรือไม่
ขณะที่พระพุทธอิสระนะคะก็ได้มีการร่างหนังสือถึงมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคหนึ่งและผู้ที่เกี่ยวข้องในคณะสงฆ์
ให้เร่งดำเนินการเอาผิดกับพระธรรมชโยอย่างจริงจัง โดยมีการออกคำสั่งปลดชั่วคราว หรือว่าถอดถอนในกรณีที่ทำให้ศาสนานั้นเสื่อมเสียค่ะ